อันนี้ก็ยิงกันเหมือนกันอดีตผู้ใหญ่บ้านยิงหลานชาย
หลานชายเป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน
แล้วก็ไปยิงพี่ชายแท้ในสาราริมถนนด้วยนะครับ
ตำรวจนะฮะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งในครอบครัวครับ
เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือเนี่ยฮะนายนรงศรีคำฮู้อายุ แปดสิบสี่ ปีครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ตรงไหนบ้าง
ไหล่ขวาแล้วก็สะโพกขวาสองนัดครับ
ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่สาราริมทางสี่แยกหมู่หนึ่ง
ตะบน คลองนกกระทุงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางเลนนะครับ

เหตุยิงดังกล่าวเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งนะครับ
ห่างไปแปดร้อยเมตรคือบ้านเลขที่เก้าหมู่หนึ่ง
ผู้บาดเจ็บคือนายสุพศศรีคำฮู้อายุห้าสิบปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนี่แหละถูกยิงที่ไหล่ขวาและกลางหลัง
นำส่งโรงพยาบาลอาการยังสาหัสอยู่ครับ
ส่วนในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ด้วย
นายประยูนสุขเขอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ
พยานที่อยู่กับผู้ตายเล่าบอกว่า
ก็นั่งคุยกันอยู่สาราเนี่ยนะผู้ก่อเหตุนะครับ
ขับรถมาจอดฝั่งตรงข้ามแล้วก็เดินข้ามมา
จากนั้นก็มีเสียงตวาดครับมีเสียงตวาดผู้ตายนะฮะ
แล้วก็ชักปืนออกมาครับยิงใส่ทุกคนทุกคนตกใจฮะ นอกหรือว่าเข้า จอดรถเข้าไปในซอย จอดจอดจอดรถอยู่เขาถนนข้างนอกนี่เลยร้านค้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วมาถึงเขาว่าไอ้อยากตายเหรอ ถึงเขา ป้องป้องก็สะดุ้งกันสองสามคนนั่งอยู่ด้วยกันนะนะ เออ กระจายเลย
ส่วนเหตุการณ์ของนายพุทธคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ
กำนันตะบนคลองนกกระทุงเนี่ย
เล่าบอกว่าหลังถูกก่อ
เหตุเนี่ยคนเจ็บก็โทรแจ้งนะครับให้รถรถพยาบาลมารับตัวไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เนื่องจากคนเจ็บรู้ว่าอาจจะถูกพวกก่อเหตุ
มาดักทำซ้ำมาดักยิงซ้ำนะครับก็เลยพาอ้อมไปอีกทางหนึ่งฮะ
มารับผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อยผมโดนยิง
จะมาบอกได้เหรอบอกได้ได้ที่ไหนวะบอกที่บ้าน
แล้วก็วิ่งมารับแกที่บ้านใช่ไหมพอมารับแกที่บ้าน
แกก็บอกว่าสงสัยจะมีดักอยู่ปากทาง
กำนันพาออกทางอื่นแล้วผมก็เลยพาแกเนี่ยออกไปทางตลาดน้ำลำพญา
แล้วก็วิ่งผ่านมาเห็นรถแกเนี่ยจอดอยู่ตรงปากซอยนี่แหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านแกเนี่ยได้มายิงทางทางพ่อผู้ใหญ่พจน์นี้อีกหรือเปล่า
ทราบว่าผู้ก่อเหตุนะฮะคือนายสุริพลศรีคำฮู้
อายุเจ็ดสิบห้าปีอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
แล้วก็เป็นน้องชายของผู้ตายด้วยนะ
ตำรวจคาดว่านายสุริพลเนี่ยนะครับขับรถมายิงคนเจ็บก่อน

แต่ตรวจสอบพบว่าก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ย
เคยฟ้องร้องกันครับเรื่องที่ดินมรดก
แต่ถอนฟ้องไปในภายหลังครับ